ลอยกระทงแล้วดิฉันเห็นสาระเป๋าข้างหน้า
ก็เลยนึกได้ว่าที่จังหวัดนครสวรรค์เขามีร้านหนึ่งค่ะ
สาระเป๋าเป็นกระทงค่ะ
เฮ้ยอันนี้ดี น่ารักไหมคุณดู
นี่เป็นกระทงแฟนซีนะคะมีหลากหลายรูปแบบเลย
มีแบบเป็นดอกไม้เป็นสัตว์สีสันสดใสเลยนะคะ
น่ารักมากมีปลาทองมีน้องหมีมีไดโนเฉามีปลาหมึกอะไรเยอะ

ถ้าเป็นผมผมขอเลือกหมีเดี๋ยวจะเอาหมีไปลอยน้ำ เพื่อ

แต่ว่าเนี่ยคุณเห็นไหมหมีมีหลากหลายสีสันแบบนี้นะคะ
ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือแล้วก็ไอเดียของคุณ
สรยาบุญนกนะคะเป็นแม่ค้าขายสาระเป๋าการันตีรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
สาม จากการแข่งขันปั้นสาระเป๋านานาชาติที่ประเทศจีนในปี สองพันสิบเจ็ด นะ

เขาคิดไอเดียเก๋ในการปั้นสาระเป๋าแฮนดเมดเป็นกระทงรูปต่างนะคะ
ดอกไม้สัตว์แฟนซีแล้วก็ส่งขายในช่วงลอยกระทงแบบนี้
ซึ่งสาระเป๋าแฟนซีเนี่ยค่ะมีแบบปั้นตามใจลูกค้าด้วยนะ
บางคนอยากให้ปั้นแมวสุนัขอะไรต่างอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
อย่างคุณชิสาบอกอยากได้ปลาฉลาม เขาปั้นให้เลย เออมีเต่าปลาหมึกกุ้งหอยปูปลาปลาฉลามปลาดาว ใช่ค่ะ โอ้ดี

สรุปว่าที่นี่เขาขายซีฟู้ดหรือยังไง ไม่ใช่เขาปั้นซาลาเปา งานทุกชิ้นคุณดูเขาใช้แป้งซาลาเปาอย่างดีไม่ใช้กาวเลยนะและใช้สีผสมอาหารเท่านั้น
แล้วทุกขั้นตอนคืองานแฮนดเมดร้อยเปอร์เซ็นต์
กระทงสาระเป๋าแฟนซีเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม

แต่ละตัวใช้เวลาปั้นเฉลี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยนะ
ไม่ง่ายนะกว่าจะปั้นเสร็จใช่ค่ะ
แล้วก็จะนำกระทงสาระเป๋าไปอบในเตาอบด้วยความร้อน

แป้งมันแห้งแน่นแล้วเราสามารถลอยได้ใช่ไหมคะ
สาระเป๋าที่เบาและแข็งกว่าปกติเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้แหละ
เพราะว่าเนื้อมันจะไม่เหมือนสาระเป๋าที่เราทานอันนี้มันหนัก

ใช่ค่ะเขาก็เลยทดลองไปลอยดูนะ
ทดลองลอยแล้วลอยได้จริงแล้วก็สามารถเป็นอาหารของปลาได้
ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ทั้งปลาทั้งนกรอจะกินเลยนะเนี่ย

ราคาขายนะคะอยู่ที่ตัวละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ

ไอ้เต่าเหมือนโดนดันกลับขึ้นบกใหม่อีกรอบเลย

เออแล้วมันย่อยสลายหมดเลยยกเว้นทูบกับเทียน
กระทงบอกขอลอยแป๊บนึงได้ไหม

ลองดูเป็นไอเดียสำหรับใครจะไปลอยกระทงนะคะ